ก็มีเรื่องวุ่นวายตามมามากมาย

พอเขาดาวก็จุดผู้โป้งปั้งโป้งปั้งกันไป

เอาด้ามเขาเรียกว่าด้ามถูกพื้นที่มันเป็นเหล็กอะนะกระหน่ำตีหัวสองคนนี้เลือดอาบเลย
บอกว่าจุดผู้เสียงดังลูกเขานอนไม่หลับลูกเขาตื่นเลย
โอ้โหกลายเป็นเรื่องเป็นราวชุลมุนวุ่นวายตำรวจมากู้ภัยมานี่ฮะ
เดี๋ยวจะเห็นภาพเลือดอาบหน้าเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับที่ร้านขายผลไม้แล้วก็ร้านขายของเนี่ยฮะ
ของตกแต่งปีมงปีใหม่เนี่ยนะครับในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบหก แขวงบางประกอบเขตราชบุรณะกรุงเทพ
ตำรวจก็ไปอาสาสมัครกู้ภัยนะฮะเป็นตำรวจสนราชบุรณะเห็นหน้าหรือยัง
เห็นไหมว่าแผลแตกตาซ้ายปิดแล้วเนี่ยเลือดอาบเลย
คือเมาด้วยนะแล้วก็บาดเจ็บด้วยนายร่วมกับตันยูก็ไปตรวจสอบ
หน้าร้านมีร่องรอยขวดแก้วกระจัดกระจายเลือดหยดเต็มไปหมดครับ
คนเจ็บมีสองนายเจรสมสร้างอายุสามสิบสามคือคนที่เปิดประตูเมื่อกี้
นะฮะเขาบอกว่าท่อนแขนกับหัวไหล่เขาปูดบวมเลย
คิ้วซ้ายเขาก็แตกอีกคนนึงคือศักดิ์ชัยนรงทรงกัมพลอายุสี่สิบสองปี
เลือดไหลเต็มหน้าตาซ้ายปูดบวมอะคนที่เปิดประตูเมื่อกี้คือศักดิ์ชัยนรงค์นะ
อายุสี่สิบสองเนี่ยคนนี้นะเนี่ยหน้าซ้ายปูดบวมอีกคนนึงเนี่ย
ก็รักษาตัวแล้วก็ประถมพยาบาลไปแล้วทีนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เขาเนี่ยสองคนนี้นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าร้าน
เฉลิมฉลองปีใหม่ครับก็จุดผู้ตามเทศกาลใครก็จุดกัน
โป้งป้างโป้งป้างกันไปจู่ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาตอบว่า
จุดผู้อะไรเสียงดังเนี่ยลูกเขาเนี่ยกำลังหลับอยู่
บกวนเสียงดังนอนไม่หลับก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วชายคนนั้นก็ไปเอา
เหล็กที่เอาไว้ดึงประตูม้วนเนี่ยแล้วก็มีไม้ถูพื้นด้วยเนี่ย
ตีเขาเลยจนหัวแตกเลือดอาบทั้งคู่เลยค่ะนะฮะ
ด้านนายศักดรงค์ก็บอกว่าก็คนทำร้ายก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อยู่ซอยเดียวกันนี่แหละแต่ที่มาหาเรื่องเนี่ย
ทะเลาะกับเมียมาหรือเปล่าแล้วมาลงที่เขา
ฟังเสียงเขาหน่อยครับ
มีเล่นพูเล่นอะไรบ้าง แล้วคนที่ตีเรานี่เป็นใคร
ก็เด็กในซอยอะพี่ เด็กในซอยเหรอ เขาผ่านมาหรือยังไง
ผ่านมา ผ่านมาแล้วก็ทำร้ายเราเลยเหรอ?
ทำไมเราเดิน หน้าหน่อย นี่เดี๋ยวรถชนพ่อ อุ้มลูกแล้วเขาบอกว่า เล่นพลุเล่นอะไร
ลูกเขาจะนอน เขาบอกโอ้โหเล่นบูเล่นอะไร อ๋อ
จะนอนทะเลาะกับเมียพี่ ทะเลาะกับเมียด้วย
คือเขาทะเลาะกับเมีย แล้วเขาเอาอะไรตีเรา
ของ พันธุ์ตำรวจเอกสุกริตมังคลสวัสดิ์
ท่านภูมิกับสถานีตำรวจนครบานราชบุรณะเอง
ท่านก็พูดถึงความคืบหน้าของคดี
บอกว่าคือคนเจ็บสองรายนี้ไปแจ้งความแล้วล่ะ

ก็นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่งก่อน
และสองคนนี้เข้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้ก็ยังเป็นที่มาจากเขาบอกว่าจุดผู้เสียงดังอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ
ทำให้ลูกตื่นอุ้มลูกมาต่อว่าแล้วก็เอาไม้ตีเอาเหล็กตี
แต่ว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนั้นด้วย
เพราะว่าฝั่งนี้เองก็บอกฝั่งนั้นทะเลาะกับเมียมา
แล้วมาลงที่เขาหรือเปล่านะฮะหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจเองจะไปเรียกฝั่งนั้นมาสอบประคำเพิ่มเติม
สาเหตุที่ไปทำร้ายเขาบาดเจ็บสองคนนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ค่ะ
คือฉลองบางทีก็ฉลองได้แต่ว่าเพื่อนบ้านกันหรือคนอยู่ใกล้กันนะ
บ้านใกล้เรือนเคียงอย่างนี้บางทีเราก็ต้องเกรงใจเขานิดนึงด้วย
แล้วมันก็เกิดบ่อยมากเรื่องของการทะเลาะวิวาดกันของคนข้างบ้าน
เสียงดัง อะไรแบบนี้นะคะเหมือนกับเนี่ยค่ะ เบาหน่อย